หนุ่มเมืองพยาวคนหนึ่งเนื้อหอมมาก
ไม่รู้ว่าหนุ่มคนนี้กับคุณชนะเนี่ยใครเนื้อหอมกว่ากันเพราะว่าเพิ่งมาตอม นี่ เออ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
หวานจริงไม่หวานพึ่งไม่ตอมหรอกครับ
ใช่หวานเจี๊ยบเลยแมลงมาตอมเนี่ยค่ะแล้วมันไม่ใช่แมลงอะไรแมลงวงแมลงวันไม่ใช่นะ
พึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าพี่เขาใช้น้ำหอมน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่ามีของหวานหรือมีอะไร
คือพึ่งมันมาตอมเยอะขนาดนี้ตอมแขนเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วพี่คนนี้นะดิฉันรู้แล้วว่าทำไมเพิ่งมาตองคุณพี่

ช่างเชื่อมมีน่าละหวานเจี๊ยบบ้าแล้วไม่ได้เชื่อมด้วยน้ำตาล

เขาเป็นช่างเชื่อมจริงเชื่อมจริงอะ
เชื่อมคุณพี่เขาเป็นช่างเชื่อมจริง โอ้ ช่างเชื่อมเชื่อมเหล็ก ใช่ เอางี้ถ้าคุณว่า
เชื่อมผึ้งต้องตอมนะว่าหวานมากอะป่านนี้มดขึ้นไปแล้วด้วยแหละ เขาเป็นช่างเชื่อมจริงๆแต่สาเหตุที่ผึ้งมาตอม ดิฉันไม่คิดแน่ใจว่าเกี่ยวกับอาชีพของเขายังไงแต่ว่าเขาเป็นช่างเชื่อมเหล็กชื่อว่าคุณแดงอายุสี่สิบสามปีนะคะเขาทำงาน ทำไม
วัดแห่งหนึ่งอยู่ในตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา หลังจากนั่งเชื่อมไปสักพักหนึ่งเชื่อมเหล็กนะ จู่ๆฝูงผึ้งอะบินเข้ามาตอมแบบเนี้ยตอมแขนตอมตัวอย่างเงี้ย ครับ
แล้วคือมันก็มาตอมเขาทุกครั้งที่เขามาทำงาน

นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
เวลาเขามาทำงานในวัดเนี่ยพึ่งก็จะบินมาตอมเขาแบบนี้อ๋อเหรอ
แต่ว่าเพิ่งไม่ได้ต่อยไม่ได้ทำร้ายเขานะ
แขนเลยอะ โอ้ดูดิ ถ้าอยู่นานกว่านี้สักพักสร้างรังแล้วนะ ทำรังมาตัวพี่เขาแล้วนะ จริงอันเนี้ยมาทุกวันเลย โอ้คุณคะ ไม่ได้ค่ะคุณแดงเล่าให้ฟังบอกว่าทุกวันที่มาทำงานก็จะมีผึ้งบินมาตอมแบบเนี้ยส่วนตัวเชื่อว่าที่ผึ้งบินมาตอมเนี่ยน่าจะนำความโชคดีมาให้ไหม เขาส่วนตัวเขานะ ชาวบ้านหลายคนที่เห็นก็เลยเอ๊ะอายุคุณ อะ อะ
ดีไหมนะ อายุคุณแดงดีไหมนะ อายุ วันเกิดวันเกิด
เอาอายุแล้วกันมันง่ายดีเอาอายุของคุณแดงไปเสี่ยงดวงดีกว่า ใช่ป่ะคือมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยไม่ได้เป็นเพราะว่าพี่เขาเป็นช่างเชื่อมนะคะที่ฉันพูดเล่น แต่แปลกจังเลยมาตอมเสื้อผ้า
หรือว่าตอนที่พี่เขาซักเขาสับสน
เขาใส่น้ำผึ้งแทนน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือน้ำยาซักผ้าไหม
ก็อาจจะสับสนนี่ไงผงซักผ้ากับน้ำตาล

ว่าฉันว่าเป็นกลิ่นของน้ำยาแบบพัน
น้ำยาซักผ้าที่มันมีดอกไม้ แขนนะคะน้องใบตอง
มันก็อาจจะบินมาเกาะแขนก่อนไง

แต่ดิฉันว่านะคุณแดงก็ไม่เนื้อหอมเท่าคุณชนะ
เพราะว่า คุณชนะนี่เขาเพิ่งมาตอมนานแล้วนะ

ดูดีกว่า รังรักด้วย ตื่นเต้นจังเลยอะ อยากเห็นนะคุณจะ

อยู่นะ ทำไมคุณเขินคุณเขินทำไม นะ
หน้าแดง
แดงจริงนะนั่นนั่นนั่น